เยติทำคนตายมาแล้วนะคะ คู่กรณีสองฝั่งที่เป็นอริกันเนี่ย
เขาอยู่หมู่บ้านเดียวกันแต่อยู่คนละตึก
แต่ตึกมันติดกันหมดเลยนะคนหนึ่งอยู่ตึกสิบเอ็ด
อีกคนอยู่ตึกสิบสองอีกคนอยู่ตึกสิบสี่ทะเลาะกัน
เพราะว่าคนตึกสิบสองเนี่ยเอาแก้วเยติอะค่ะ
ฟาดใส่หัวคู่อลิจนหัวเขาแตกเย็บสามเข็ม เพื่อนคนเจ็บ ครับ
จะมาเอาคืนสิบรุมหนึ่งทั้งกระทืบทั้งแทงตายค่ะ
ไม่เกินจริงนะคะสิบรุมหนึ่งจริง
ลงไปรอบนึงโดนลุมกระทืบเสร็จก็พยายามถอยหนีอีก
ไอ้กลุ่มนี้มันก็วิ่งตามไปอีก
จังหวะมุมอับคิดว่าตรงนั้นน่าจะเป็นจังหวะที่โดนรุมกระทืบแล้วก็โดนแทงค่ะ
แทงเข้าไปเนี่ยลิ้นปี่นะคะ

นี่เป็นวงจรปิดหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งในซอยเทิดราชันหนึ่งเขตดอนเมืองกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงห้าสิบห้านาทีเมื่อวานนี้นะคะ
คือผู้ตายเนี่ยจริงไม่ได้มาคนเดียวนะมากับภรรยา
ภรรยาจะวิ่งไปช่วยก็ช่วยไม่ได้
ไอ้นี่แก๊งนี้มันลุมทำร้ายเขาแล้วก็แทงเขาเสร็จแล้วดูมันเดินกลับมานะคะ

แล้วผู้ชายคนตายเนี่ยเขามากับภรรยาภรรยาจะเข้าไปช่วยช่วยไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะ

ล็อกตัวไว้ไม่ให้ไปช่วยเลย
ตำรวจสนดอนเมืองลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ
ผู้ตายคือนายจักราวุฒิอายุสามสิบหกปี
โดนมีดแทงเข้าที่หน้าท้องบริเวณลิ้นปี่หนึ่งแผล
ส่วนตามร่างกายนี่มีบาดแผลจากการถูกทำร้ายทั้งตีทั้งต่อยทั้งเตะเต็มไปหมดเลยนะคะ
ตำรวจเรียกตัวคู่กรณีมาสอบปากคำ
ทุกคนยอมรับบอกลุมทำร้ายผู้ตายจริง

คุณทำแบบนั้นทำไมสิบลุมหนึ่งคุณก็เห็นอยู่ว่าเขามีคนเดียวอะ

ตำรวจคุยกับคู่กรณีถามตกลงใครแทง ครับ

คนไหนเป็นคนแทงนายจักราวุธจนเสียชีวิต
เบื้องต้นตำรวจต้องปล่อยตัวกลับไปก่อน
เดี๋ยวต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานก่อนถึงจะสามารถแจ้งความต่างๆได้
เราส่งคุณอัพจิรายุทธ์นะคะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ค่ะไปตรงจุดเกิดเหตุ
ก็ยังมีคราบเลือดของผู้ตายอยู่ที่พื้นอยู่เลยนะคะ
ได้คุยกับภรรยาของคนตายค่ะเธอพาเราไปดู
โอ้โหคุณดูคราบเลือดอะ

คุยกับภรรยาคนตายค่ะเธอพาไปดูเลยบอกว่าเนี่ย
กับสามีขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เจอกลุ่มคนร้ายดักรออยู่ตรงนี้เลย

แล้วเธอบอกว่าสามีเธอถูกรุมทำร้ายแล้วก็ถูกแทงจนเลือดเนี่ยกองจนเสียชีวิต
บอกเมื่อวานเธอกับสามีไปขายของที่ตลาดวัดนาวงนะคะ
กลุ่มคู่กรณีตามมาทำร้ายที่หน้าร้านรอบนึงแล้ว ครับ
ขึ้นโรงพักสพปากคลองรังสิตไปแล้วด้วยนะคะ
ทีนี้พอตำรวจปล่อยตัวกลับเธอกับสามีก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ก่อนถึงบ้านแค่สองร้อยเมตรเองกลุ่มคู่กรณีมันมาดักรอ
แล้วก็ผลักรถสามีเธอจนเสียหลักพุ่งลงข้างทาง
ปรีเข้ามารุมทำร้ายเลยสามีเธอวิ่งหนีแล้ว
อยู่ข้างกำแพงหน้าหมู่บ้าน

แล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะรุมทำร้ายในมือนี่อาวุธเต็มไปหมด
บอกทั้งต่อยทั้งเตะทั้งตี
มีเหล็กฟาดด้วยเธอจะวิ่งเข้าไปช่วยก็ถูกล็อกตัวเอาไว้
ข้อมือกับคอเธอนี่ก็ได้รับบาดเจ็บจากการถูกล็อกนะคะ
พอทำร้ายเสร็จปุ๊บไอ้คู่กรณีมันก็เดินออกไปกันคนละทิศคนละทาง
ท่อนเหล็กที่มันใช้นะคะตีคนอะ
แบบนี้ไม่หวังผลว่าเขาจะตายจริงเหรอคะเนี่ย
จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจทำให้ตายไม่ได้เลยนะ

เธอบอกพอเธอถูกปล่อยตัวแล้วเนี่ยเธอก็รีบวิ่งไปดูสามีนะคะ
ปรากฏว่าเห็นว่าสามีถูกแทงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตนี่แผลที่คอเธอที่โดนล็อกอะค่ะ ครับ

เธอบอกว่าเธอไม่เห็นจริงว่าใครเป็นคนแทง

มันเริ่มจากเมื่อปีที่แล้วสามีเธอเคยไปขอกัญชากลุ่มนี้ไว้
แล้วกลุ่มนี้ อยู่ก็มารุมทำร้ายสามีเธอจากไอ้เรื่องขอกัญชากันนี่แหละ
แล้วหลังจากนั้นก็กลายเป็นไม้เบื่อไม้เมาตามระรานกันมาตลอด
ไม่ได้แทงนะมันมันจะเป็นรูได้ยังไง
เพราะว่ามันมีรูรูบาดแผลเป็นรูประมาณเนี้ย
ตรงใต้ลิ้นปี่เนี่ยมันนั่งคล่อมกันเต็มเลยนะ
ทั้งต่อยทั้งทุบทั้งฟาดทั้งเตะ
แต่แฟนพี่ก็นอนอย่างนี้น่าจะโดนแทงประมาณช่วงนี้

พี่ก็ร้องไอ้คนช่วยด้วยช่วยด้วยก็ไม่มีใครมาช่วย
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านของทั้งคนตายและคนก่อเหตุนะคะ
ได้ข้อมูลมาว่าคนตายอยู่อาศัยที่ตึกสิบสอง
ส่วนคู่กรณีอยู่ตึกสิบสี่กับตึกสิบเอ็ด
ซึ่งตึกมันติดกันหมดเลยแบบนี้ค่ะ
เราได้คุยกับจะบอกว่าเป็นคนต้นเรื่องก็ไม่เชิงนะคะ
คุยกับหนึ่งในกลุ่มคนก่อเหตุ
ที่ถูกผู้ตายเอาแก้วเยติฟาดหัวค่ะ
คนนี้นะคะเขาบอกว่าเขารู้จักกับคนตายมานานแล้วแหละ
นี่ให้ดูแผลที่หัวเห็นไหมเย็บสามเข็มอะ

แต่เพิ่งจะมามีปัญหากันจริงคือปีที่แล้ว
เพราะผู้ตายเวลาดมกาวหนักชอบหลอน
และชอบมาท้าทายให้พวกเขารุมทำร้าย

ตอนที่คนตายเดินมาแล้วเอาแก้วเย็ดโอ้โห

เขานั่งกันอยู่บนศาลาใช่ไหมคู่กรณีใช่

พอดมกาวมากชอบหลอนชอบมาท้าทายให้พวกเขาทำร้าย

จนต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเสียค่าปรับกันไปรอบนึงแล้ว
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกเขาขับรถส่งอาหาร

แล้วอยู่ผู้ตายก็เดินมาดุ่มมาไม่ให้ซุ่มให้เสียง
แล้วก็ฟาดแก้วเยติเข้ามากลางหัวเขาเลย

เขาก็ไปแจ้งความที่สพปักคลองรังสิต

เอ้า เขาก็เพิ่งรู้ข่าวเหมือนกันว่า

เขาบอกเลยว่าอันนี้ผมถึงผมอาจจะดูเหมือนเป็นคนต้นเรื่อง

แต่ผมไม่รู้เรื่องผมเพิ่งออกมาจากโรงพัก อ้าว

มันเริ่มจากที่ผม นั่งอยู่ในวัดนาวงศ์
ผมกำลัง รอลูกค้าสั่งออเดอร์พี่

หัวผม เห็นว่ากลุ่มเรากับผู้ตายเนี่ยเคยมีปัญหามาก่อน เคยครับ

อาทิตย์ก่อนเนี่ยพี่เขามาหลุดยาพี่
แบบว่าคั่งอะพี่
แบบว่าหาเรื่องยั่วยุให้แบบว่ากระทืบอย่างเดียว

แล้วตอนตอนที่เขามารุมรอบสองตอนนั้นคือเราไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
ผมตอนนั้นผมอยู่ที่สอนอครับ
ทางคดีนะคะตำรวจบอกว่ายังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับใคร
เพราะอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็รอผลการตรวจพิสูจน์บาดแผล

รวมไปถึงการหาอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุด้วยค่ะ
ส่วนหลักฐานกล้องวงจรปิดก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าในกลุ่มก่อเหตุเนี่ย
ใครทำหน้าที่อะไรเพื่อจะหาว่าใครเป็นคนแทงผู้เสียชีวิตนะคะ